มาดูกระแสในโลกโซเทียลกันหน่อยนะคะ

ของคุณสรยุทธ์ก็จำนวนนึงนะคะ
แต่มุมที่กระแสออกมาในด้านลบ
ก็ต้องยอมรับว่ามีออกมามากจริงค่ะ
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสในโลกโซเทียลนะคะ
แชร์ภาพงดดูทีวีช่องสามฐานสนับสนุนคนโกง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำหน้าที่ของสื่อ
โดยเฉพาะเรื่องของจัญญาบันสื่อนั่นเองค่ะ
ได้โพสต์ภาพงดดูทีวีช่องสาม
พร้อมระบุข้อความว่าเราไม่สนับสนุนคนขี้โกง
สต์ภาพรณรงค์พร้อมข้อความว่ามาร่วมกันสร้างสังคมดีอย่าให้คนโกงมีที่ยืน
ทุจริตจะหมดไปถ้าเพียงแต่คนไทยช่วยกัน
ส่วนทางด้านของนายไทม์เชื้อสถาปนสิรินักวิชาการด้านสื่อ
แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้บอกว่า
การที่สรยุทธ์ยังคงได้รับโอกาสมานั่งเล่าข่าวตามปกติ

เป็นการตบหน้าสังคมไทยแรงๆอีกครั้งหนึ่ง

จริยธรรมเป็นสิ่งที่ไม่มีความสำคัญอีกต่อไปในสังคมไทย
นอกจากกระแสต่อต้านในโซเชียลในอีกด้านหนึ่งค่ะ
บรรดาแฟนคลับของนายสรยุทธ์ที่ดูข่าวเป็นประจำทุกวัน

รวมถึงบอกเล่าเรื่องราวความดีของนายสรยุทธ์
ที่เคยช่วยเหลือชาวบ้านผู้เดือดร้อนมาเป็นจำนวนมาก

นักร้องหนุ่มที่มีเพลงดังออกมาเนี่ยนะคะ
โพสต์ไอจีเป็นภาพคู่กับคุณสรยุทธ์ค่ะ
พร้อมข้อความให้กำลังใจบอกว่าเขาให้โอกาสหลายคน
ให้สิ่งดีๆต่อสังคมมามากมายหนึ่งกำลังใจก้าวผ่านครับ
ทางด้านรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ให้กำลังใจคุณสรยุทธ์เช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่าเป็นกำลังใจนะครับไม่ซ้ำเติมกัน
คนเรามีดีไม่ดีในตัวทุกคนไม่มีคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์